ในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
รัชกาลที่ เก้า สิบสอง สิงหาคม และเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับ
ก็องค์กรภาครัฐเอกชนและก็ประสบคณิกรทุกสาขาอาชีพ
ได้อันเชิญพานพุ่มเครื่องราชศักระ
ทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล
หลังโอกาสสำคัญในพิธีที่จัดขึ้นในทั่วทุกพื้นที่นะครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
รัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตธีคระราชเลขานุการในพระองค์
สมเด็จพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
ออกรับพานพุ่มเครื่องราชศักระถวายพระพรชัยมงคล
จากภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรทางศาสนาและกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ
มูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมตินสุรานนท์
สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปธรรม
และประสบกรณิกรทุกสาขาอาชีพ
ที่นำไปทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา สิบสอง สิงหาคม
โดยพานพุ่มเครื่องราชศักระทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พุ่ม
มาจากการจัดงานเฉลิมพระเกียรติที่ท้องสนามหลวง

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ
เพื่อประสบกรณิกรมาโดยตลอดครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย
โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบรมีประจำปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นการจัดงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงส่งเสริมอาชีพ
และช่วยเหลือราศดรให้มีอาชีพเสริม
ทำให้เกิดการเผยแพร่มรดกทางภูมิปัญญา
ไปสู่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
โดยนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าคนไทยทุกคน
เข้าใจความหมายของงานวันนี้เป็นอย่างดี
ซึ่งรัฐบาลเตรียมพร้อมในการยกระดับสินค้าโอท็อป
ให้เป็นสินค้าระดับสามดาว
เพื่อให้เป็นที่รู้จักในตลาดโลกและตลาดออนไลน์
ขณะเดียวกันจะมีการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก

แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมอีกด้วยนะครับ